ไปต่อกันดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มหล่อแจมรัชตะกันบ้างดีกว่านะ
ตอนนี้ฮอตสุดเลยหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันแต่งานฉันนั้นเจ็ดวันไม่เกิน
นี่แหละค่ะทั้งงานอีเวนต์งานละคร
เรียกได้ว่าช่วงนี้ทำอะไรก็คือปังไปหมด
ล่าสุดเขามีคิวมาร่วมงานอีเวนต์ด้วยแบบว่าลุคแหวกอกแหวก

หลายคนเห็นแล้วก็เคลิ้มกับแผงอกของน้องแจมเลยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าออกงานทีก็ขอเสริมลูกนี้เอาใจแฟนสักหน่อย
เพราะว่าแต่ละงานเนี่ยแฟนคลับเขารวมตัวมาเชียร์กันเยอะ
หอบของขวัญหอบช่อเงินมาให้เป็นกำลังใจทุกครั้งเลย
แจมก็แอบคิดว่าแล้วถ้าต่อไปเนี่ยวันหนึ่ง
ถ้าเราไม่มีแฟนคลับมาเชียร์เนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ
ไปฟังน้องแจมหน่อยค่ะ
แฟนเขาตามมาทุกงานเลยพี่ไม่ใช่เฉพาะงานนี้นะ
คือในทุกงานทุกครั้งที่เราจัดงานหรือเราไปอีเวนต์อย่างนี้

พอเรามาเจอแฟนถ้าวันไหนไปงานแล้วรู้สึกว่าไม่มีแฟนไปผมก็คงแบบวง

ช่อเงินการ์ดตุ๊กตาอะไรต่างนานา
สิ่งที่พวกคุณให้มามันสำคัญทุกอย่างเลย
ผมได้จับทุกชิ้นแล้วผมก็เอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้ทุกชิ้น

เซอร์วิสมาเซอร์วิสกับแฟนคลับถึงใจจริง ๆ บอกเลยลุคนี้กร้าวใจสุดๆ ยอด
เราเป็นแฟนคลับเราไปรอเจอศิลปินเนี่ยอยากจะรู้ว่า
วันนี้เขาจะมาหล่อเบอร์ไหน เบอร์ไหนเออนะคะ เขาจะเซอร์ไพรส์ลงไหม
อกจากนี้ค่ะแจมก็ได้เล่าถึงอีกหนึ่งความภูมิใจ
หลังจากได้ทำตามความฝันของตัวเองให้เป็นจริง
อีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างห้องสมุดนะ

แจมไปสร้างห้องสมุดให้กับโรงเรียนเก่าที่จังหวัดอุดรธานี

อนะหนุ่มรักบ้านเกิด
ด้วยความว่าตอนเด็กเรารู้สึกว่า
เราไม่มีพื้นที่แบบแบบนี้

แต่ว่ามัน พอเรา สังคมมันใหญ่ขึ้นเด็กเยอะขึ้นอย่างนี้ในยุคนี้

ผมว่าตรงนั้นมันรองรับไม่พอ
จริงตอนนั้นผมไม่ได้คิดเลยนะว่าผมจะทำห้องสมุด
เพราะผมไม่คิดว่ายอดบริจาคจะเยอะขนาดนั้น

วันนี้ก็น้องเขาได้ใช้แล้ว
เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะหาเวลากลับไปดูที่โรงเรียน
สุดยอดนะคือตัวเองแบบมาไกลในวงการบันเทิง
แบบมีคนรักคนชอบแต่ไม่ลืมบ้านเกิด
ไม่ลืมโรงเรียนเก่าของตัวเองนะคะ